ข่าวนี้นี่พ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายทุเรียนเขาภาวะเลย
มีคนมาขโมยทุเรียนถึงที่แผงเลยคุณ
ช่วงนี้เป็นข่าวขโมยทุเรียนกันเยอะเลยนะ

ถามว่าคนร้ายคนเดิมหรือเปล่าไม่ใช่นะ
ทุเรียนแผงเดิมหรือเปล่าไม่ใช่เหมือนกัน
ไล่ดูไปเลยค่ะนี่ภาพจากกล้องวงจรปิดนี่นะคะ
ตอนที่คนร้ายเข้ามาในตลาดหนองชะอมที่ปราจีนบุรี
คือเขาเข้ามาเนี่ยแล้วก็มาเอาทุเรียนไป หกถึงเจ็ด ลูกอะคุณ
ไม่ใช่น้อยนะเนี่ยอุ้ยเจ้าของเขาเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
นี่คือเขาภาวนาในใจเลยขอให้ทุเรียนมันหล่นใส่เท้าให้หนำตำเลยนะคะ
เนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา
อันนี้รอบแรกนะอีกรอบหนึ่งผ่านไปไม่ถึงอาทิตย์ค่ะ
พฤษภาคมมาอีกแต่ไม่ใช่ร้านเดิมและไม่ใช่คนเดิม
นี่มากันสองคนดูทรงแล้วเป็นสาวประเภท
สาวสองย่องกันมาสองคนนะ คนแรกย่องมาก่อนมาดูก่อนนะ ใช่ค่ะ
ส่วนคนที่เดินตามหลังเนี่ยถือถุงมาคุณ เตรียมจะใส่ทุเรียน ใช่
เต็มที่เลย เนี่ยพอเลือกได้แล้วก็เอาใส่ถุงไปรีบ
เดินไปทั้งสองเหตุการณ์นี้อย่างที่บอกค่ะ
ก็เลยไปถามผู้เสียหายร้านเนี่ยร้านที่โดนสาวสองขโมยไปเนี่ยนะ
คือคุณเทพรัฐเขาเล่าให้ฟังว่านี่ไม่ใช่รอบแรกนะที่ร้านผมโดน
โดนไปสี่รอบแล้วแล้วร้านข้างผมก็โดนเหมือนกัน
ก็เลยตั้งกล้องวงจรปิดแล้วก็เก็บหลักฐานนี้เอาไว้ได้
ทีนี้ไปแจ้งความกับตำรวจแล้วนะคะ
คุณคิดดูสิแจ้งไม่ทันข้ามวันตำรวจชื่นชมเลยค่ะ
สพเมืองปราจีนบุรีทำงานไวจับได้แล้วจับได้ทั้งสองเหตุการณ์เลยนะ
เขาอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนั่นแหละแต่เขาอ้างว่าเขาไม่รู้จักกัน
กลุ่มสาวสองก่อนเขาบอกว่าร่วมมือกับเพื่อนอีกคนนึง

แล้วเพื่อนที่ก่อเหตุด้วยกันเนี่ยหนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้

ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นผู้ชาย

เขาก็ยอมรับแหละว่าเอาไปขายเอาไปกินด้วย
ตำรวจก็เลยต้องแจ้งข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืน
แล้วก็เร่งตามตัวสาวสองอีกคนนึง
เพื่อนบอกว่าหนีไปแล้วต้องตามตัวมาดำเนินคดีนะคะ
ช่วงนี้คือทุเรียนมันออกผลนะนะคุณนะพ่อค้าแม่ค้าก็รับมาขายกันเยอะเลย
ทีนี้เวลาไว้ที่แผงแล้วก็ไม่ได้ขนกลับไปเก็บไว้ที่อื่น
ก็ว่าที่แผงนั่นแหละแต่คลุมเอาไว้
แล้วก็มาเกิดเหตุแบบนี้คุณถ้าเกิดว่าอยากกินจริง
คือไม่ต้องซื้อทั้งลูกก็ได้เดี๋ยวนี้เขามีแบบเป็นภูแบบเล็กตะมุตะมิ

แต่สงสัยขโมยไปขายต่อนะครับ